เมนูแห่งชาติ เลย ดิฉัน ว่าหลายคนเนี่ยเป็นเมนูโปรดของหลายคนเลยใช่ไหมคะ?
ใช่แล้วสมมุติว่ามีหมูเนื้อหมูวางอยู่ข้างหน้า
เวลาคุณวรพรจะปิ้งจะย่างจะกิน
คุณวรพรมีขั้นตอนยังไงบ้างฮะ

มันเป็นไปโดยอัตโนมัติหยิบย่างหยิบกิน

ถ้าดูข่าววันนี้แล้วจะตกใจนะฮะ
เพราะว่ามีคำแนะนำบอกว่ามันยากกว่านั้นถ้าจะกินให้ปลอดภัย
เชื่อว่าคุณวรพรกับคุณผู้ชมทำเหมือนกัน
ผมเนี่ยไม่รับประทานหมูแต่เวลาเมนูกระทะแบบนี้นี่
ผมถามจริงเถอะเวลาไปที่ร้านแบบนี้
ถ้าไปหิวเนี่ยไอ้ชิ้นแรกย่างสุกไหม
มันก็ต้องสุกสิคุณคุณนัทพงศ
บางคนเพื่อน ผมนะ แค่โดนไฟ อังๆก็จิ้มน้ำจิ้มเข้าปากแล้วอะ หมูนะเออ ค่ะ
ถ้าหมูนี่ไม่น่าจะมันต้องสุกนะคะ
ถ้าเป็นเนื้อเนี่ยไม่สุกได้ ใช่ไหม อ่าใช่ใช่ นะฮะคุณวรพรพูดเข้าประเด็น
คุณผู้ชมทานหมูกระทะเนื้อกระทะนะฮะปิ้งย่างยังไงครับ

คือมีคนเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือด
เนื่องจากซื้อหมูมานะฮะมาทำหมูกระทะกิน
คราวนี้เนี่ยยังเป็นที่ตั้งข้อสงสัยอยู่ว่า
ตกลงเนี่ยที่ติดเชื้อในกระแสเลือดจนเสียชีวิตเนี่ยนะ
คือกินเข้าไปทางปากหรือเชื้อมันเข้าทางแผลที่อยู่ที่มือ

นี่แหละฮะคุณหมอสุพนัทแก้วกำเนิดครับ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าการติดเชื้อนี้เนี่ย
ที่มาจากการบริโภคเนื้อหมู
บริโภคเนื้อหมูคือการกินเข้าทางปาก
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงอ้าวคุณนัทพงศ์
ถ้าเนื้อหมูไม่กินเข้าทางปากแล้วมันจะติดเชื้อได้ยังไง

ติดจากการสัมผัสได้ครับคุณผู้ชมครับ

นอกจากนี้ยังมีภาชนะที่ใช้ร่วมกับอาหารสดด้วย
เช่นช้อนตะเกียบถ้าไม่ระวังแล้วก็เชื้อเข้าสู่ร่างกายท่านได้คุณผู้ชมกินหมูกระทะเนื้อกระทะเมนูปิ้งย่างอย่างไรส่งข้อความเข้ามานะครับ โรคนี้เนี่ยนะฮะกลุ่มนี้เนี่ยจะแสดงอาการต่างกันออกไปคืออย่างนี้ถ้าเชื้อเข้าทางปากนะโดยการกินเนี่ยนะ อืม
เริ่มแรกท่านจะมีไข้รู้สึกซึมปวดหัวอาเจียน
มีจ้ำเลือดตามตัวเสียการทรงตัว

ต่อมาจะมีอาการสูญเสียประสาทการได้ยินหรือว่าหูดับ
กินหมูสดแล้วหูดับนั่นแหละ
ส่วนอาการที่รับเชื้อจากทางบาดแผล
จะมีอาการบวมแดงมีหนองมีไข้สูง
ถ้าไม่รีบรักษาอาจจะเสียชีวิตได้
เอาล่ะมาถึงไฮไลท์สำคัญ
คุณผู้ชมอาจจะต้องกินหมูกระทะยากขึ้น
คุณหมอแนะนำวิธีการป้องกันโรคนี้

แยกภาชนะนะจ๊ะ ระหว่างหมูดิบกับหมูสุก
อย่าปนกัน เวลาคุณไปตักนะฮะ

บางทีมันมีอันที่มันปนกันหรือเปล่า
ยกตัวอย่างในร้านหมูกระทะ
ตะเกียบที่คุณวรพรคีบหมูดิบนะครับ

พอย่างเสร็จแล้วสุกแล้วได้ที่แล้ว

อันนี้สำคัญดิฉันว่าเป็นพฤติกรรม

เวลาไปย่างมันผ่านความร้อนแล้วไม่เป็นไร
แต่เรื่องนี้คุณหมอเคยเตือนมานานแล้ว
ต้องแยกตะเกียบดิบกับตะเกียบสุก

ให้แบคทีเรียจากหมูเนี่ยมันเข้าตัวท่าน

ที่ผมว่าไปเนี่ยนะฮะมันจะเข้าสู่

ขึ้นทุกวันทุกวันแต่เพื่อความปลอดภัยนะครับ
คุณผู้ชมครับก็ต้อง

นั่นแหละฮะก็ทำอย่างที่ทุกคนทำ

ต้องรักษาระยะห่างต้องมีช้อน

แล้วก็ต้องสวมถุงมือเวลาทำอะไรที่

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เพิ่มนะคะคุณแม่บ้านที่กำลัง
ดูเราไปทำกับข้าวไปถ้าคุณหั่นหมู
ต้องสวมถุงมือก็จะปลอดภัยหน่อย
เพราะว่าบางทีเขาบอกว่ามีแค่รอยขวนอย่างนี้ค่ะ

เชื่อนะโอ้โหแค่นี้เอง
นะคะแล้วก็สำคัญก็คือต้องทานสุกนะคะ
ทานสุขสำคัญมากๆเลยค่ะ